ก่อนหน้านี้เรามีประเด็นเมาส์กันไงว่าเออ
เขานะดังแล้วก็ไปมีการพูดจาสอดเสียดนู่นนี่นั่นกับดาราตัวประกอบ
ล่าสุดค่ะหนุ่มพุธออกมาอดรนทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ขอชี้แจงประเด็นนี้ด้วยรวมไปถึงขอโทษด้วยค่ะ

ออกงานอีเวนต์เมื่อวานนี้พร้อมกับให้สัมภาษณ์ผ่านไทยรัฐออนไลน์
ถึงกระแสดราม่าว่าดังแล้วมันเปลี่ยนไป
กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดเลยนะครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพุทธเองออกมาขอโทษอีกครั้งนะคะ

ครั้งนี้พุทธบอกว่าขอโทษอีกครั้งกับการที่พูดจาโดยไม่ทันยั้งคิดนะคะ
ทำให้นักแสดงสมทบเกิดความไม่พอใจ
แต่ยืนยันค่ะว่าในจิตใจลึกของพุทธแล้วนั้น
ทั้งนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่เคยทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก
หรือว่าดังแล้วลืมตัวอย่างที่ถูกกล่าวหา
เพราะว่าที่ผ่านมาเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่า
ทุกวันนี้ที่มีพุทธพุทธิชัยอยู่ทุกวันนี้
ได้มาจากไหนดังมาจากใครรวมไปถึงแฟนคลับเท่านั้น
ที่เกิดว่าให้การสนับสนุนรวมไปถึงคนที่รักพุทธชอบพุทธนะคะ
เขาไม่มีวันลืมเรื่องราวในการเติบโตในวงการนี้อย่างเด็ดขาดค่ะ
ส่วนกระแสแอนตี้ที่เหมือนว่าแหม่มันก็แรงขึ้นทุกวันทุกวัน
พุทธเองบอกว่าขอน้องรับนะคะแล้วก็ขอใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เตือนตัวเองเสมอว่าจะพูดจะทำอะไรต้องคิดให้รอบครอบมากกว่านี้
ก่อนจะกล่าวย้ำถึงความรู้สึกบอกว่าเขาเสียใจจริงนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องขอยอมรับผิดทุกอย่างเลยที่ทำให้หลายคนเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกด้วย
โดยหลังจากนี้ค่ะจะส่งผลให้งานในวงการน้อยลงหรือเปล่า
เจ้าตัวก็ไม่ขอออกความคิดเห็นแต่จะขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีต่อไปนั่นเองค่ะ